แต่ท้ายที่สุดไม่รู้ทำไม
ถ้าการไม่ลืมคนหลายใจ
มันจะตายก็ตายแล้วกัน

ใช้ได้เลยนะครับเพลงนี้นี่

ก็ไม่รู้ว่าน้องใบบัวเนี่ยอายุเท่านี้
เข้าใจความหมายของเพลงนี้ไหมครับ
ไม่เข้าใจแน่นอนเพราะว่าเพลงนี้เนื้อเพลงค่อนข้าง
ค่อนข้างจะเป็นแบบว่า หนักหน่อยหนักหน่อย
ผู้ใหญ่มากเด็กขนาดนี้ไม่น่าจะ
แต่ว่าในเรื่องของเพลงแล้วเนี่ยมันก็คือเป็นการร้องเพลง

เนี่ยตอนแรกโอ้โหนึกว่าอยู่ในผับเมานมอยู่เมานม
ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับถ้าผ่านเพลงนี้ได้นะ

เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

แล้วน้องใบบัวร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องใบบัวร้อง

แล้วน้องใบบัวร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้
ร้องได้ค่ะร้องได้

ค่ะก็ตั้งใจมาทำเพื่อคุณแม่นี่คะ

เลยค่ะ หนึ่งหมื่น บาท

เพลงแรกโคตรเลวในดวงใจครับ
เพลงของคุณตั๊กกะแตนชนระดานั่นเองนะครับ
เมื่อกี้เห็นมีเต้นด้วยไหนบอกว่า
เต้นแล้วได้ตังค์น้อยไงใช่ไหม เต้นได้เท่า
ไหร่นะห้าบาทสิบบาท ถ้าร้องเพลงล่ะ ได้เยอะ
ได้เป็นร้อย ได้เป็นร้อย ได้หนึ่งหมื่นบาท
แล้วใบบัวขาหนึ่งหมื่นบาทซื้ออะไรให้คุณแม่ได้บ้าง
หลายอย่างเลยค่ะ รองเท้า โอ้อะไรมั่งอะไรมั่ง
รองเท้า เสื้อผ้า เสื้อผ้า มิก
ผม วิกผม

ไงคะ อ๋อ วิกผมยาวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ อุปกรณ์หากิน

ไหนอะคะใบบัว อยากให้แม่
ตัวสวยค่ะ ทุกวันนี้คุณแม่
ได้แต่งตัวสวยไหม ไม่เคยเลยค่ะ วันนี้จะทำ
เพื่อแม่ให้ได้จะซื้อชุดสวยๆให้
แม่ให้ได้ค่ะ ชื่นใจไหมพี่
เขารักคุณแม่มากเลยอยาก
ให้คุณแม่มีทุกอย่างที่ดี
แสดงว่าตั้งแต่จำความได้
แล้วน้องใบบัวร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ค่ะ ใบบัวรู้นี่ใช่ไหม ใช่ค่ะ เอา
งั้นพี่เป๊กถามหน่อยว่าคุณแม่เหนื่อยมาก

แล้วใบบัวช่วยคุณแม่ทำอะไรบ้าง
ช่วยอะไรครับ ล้างจานค่ะ ล้างจาน

กวาดบ้านค่ะ บางที น่ารักจังเลย
ก็ปัดฝุ่นด้วยค่ะ
ทำไมเป็นคนดีอย่างนี้นะเนี่ย
แล้วคุณแม่ขายของใช่ไหม คุณแม่ ใช่ค่ะ
อะไรคะ หมูปิ้ง หมูปิ้ง
หนูขายลูกชิ้นค่ะ ขายด้วยกัน ลูกชิ้น
เลยค่ะ โอ้มีธุรกิจคนละอย่างเลยนะ
นะแล้วขายลูกชิ้นเนี่ยขายดี
ไหมของใบบัว ลูกค้าชอบซื้อไหม ดีค่ะ ชอบ

เหมือนกันค่ะ อร่อยด้วยค่ะ อร่อยเหรอคะ
แล้วเวลาวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคนก็จะ
วัดเยอะหน่อย ใช่ค่ะฝีมือหนูอร่อยอยู่
แล้วค่ะ นี่ แล้วใบบัวเรียกลูกค้ายังไงอะ
เออ ซื้อไหมจ๊ะ หมูปิ้งอร่อยอร่อยกับ
ลูกชิ้นอร่อยอร่อยจ้า ของน้องใบ
กับของแม่ปูนะจ๊ะ
ของน้องใบบัวน่ะ ลุงฟ้ามิวสิกจ้า
อะไรคือรุ่งฟ้ามิวสิก ที่ที่เขา
ไปร้องเพลงเหรอฮะ อ๋อเหรอฮะ เขาตั้งฉายา
ค่ะอ๋อเขามีฉายา ฉายนี่ลูกฟ้ามิวสิกนี่คือฉาย มีคนตั้งให้
ยาของใบบัวเหรอ ใช่ค่ะ หรือไม่งั้นก็

น้องใบบัวยอดกตัญญูอีก
คนหนึ่งก็ตั้งให้ว่ารุ่งฟ้ามิวสิกอีก
นึงก็ตั้งให้ว่าน้องมิโกะ อ๋อมีโกะด้วยเหรอ?
แล้วเราชอบชื่อไหนที่สุดครับ
ชื่อไหนหมดทุกชื่อเลยค่ะ มิโกะลุงฟ้ามิว
อะไรดีนะวันนี้

เรียกว่าใบบัวยอดกระตันยูดีกว่าในราย
การของเรานะรู้สึกว่าชื่อนี้
จะเหมาะสมจริงแหละเพราะว่าใบบัวก็กระ
ตันอยู่กับคุณแม่จริงนี่นา นะคะ ค่ะ
แล้วเห็นบอกว่าเต้นได้ด้วย ใช่ไหม ค่ะ

ค่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้

คนหิวลูกชิ้นหมดเลย

ดี ถ้าเราเต้นอะ

ได้ไหมคะจะใช้พื้นที่เยอะไหมหรือต้องลงไปข้าง

ลงไปข้างล่างเชิญค่ะ

ลูกค้าเข้ามาซื้อลูกชิ้นกัน
เยอะเลย นี่งั้นถามลูกค้าฝั่งขวาเลยค่ะ
ซื้อลูกชิ้นไหมจ๊ะ ลูกค้าฝั่งซ้ายซื้อลูกชิ้นไหมจ๊ะ

ดีด่วน สัญญากันแล้วนะไป

คุณด้วยแล้วแวะไปซื้อลูกชิ้นนะจ๊ะ นะ ใช่
ค่ะวัดนี่อยู่แถวไหนคุณแม่คะ อยู่จรัญสิบสองค่ะ จรัญสิบสองจรัญสิบสองฝากด้วยนะคุณผู้ชม ก็
แถวนั้นระแวกนั้นก็มาอุดหนุนน้องใบบัวด้วย

เสาร์อาทิตย์นี่งูเต้นหลายรอบเลยค่ะนะคะ

เพลงที่จะได้ยินต่อไปเนี่ยสองหมื่นตัวช่วยอยู่ครบยังไม่ได้ใช้พร้อม

สองหมื่นบาทอินโทรมาเลยครับ

ขึ้นของเขานอนมา

ลองเต้นเรียกลูกค้าซักนิดหนึ่งได้ไหมคะ

แต่ว่าตอนนี้ยังส่องจิตส่องใจว่าจะกินลูกชิ้นหรือกินก๋วยเตี๋ยวดี
ถ้าเราเต้นเขาอาจจะเปลี่ยนใจจากก๋วยเตี๋ยวว่าเป็นลูกชิ้นของเราก็ได้

อยากคุณลูกชิ้นนะจ๊ะ

มาเลยครับ
มันเหลือเกิน ดูท่าดู
ถ้าแหมอย่างนี้เนี่ย อย่างนั้นก็ไม่ต้องถามแล้วมั้งคะว่าร้องได้หรือเปล่า

ใบบัวขาเพลงนี้ น้องก็ ไหวใช่ไหม?

หนูรักแม่ค่ะ หนูอยากกอดแม่ค่ะ
อยากกอดแม่เพิ่มพลังใช่ไหม มากเลยค่ะ

โรงเรียนอะไรเนี่ยสอนดีจริงเลย
อีกนิดเดียวหัวไหลถึงพื้นแล้วฮะ

มารยาทนะ งดงามจริงเลยนะ

ที่โรงเรียนเนี่ยอยู่ใต้ถุนวัดหรือว่าอะไร

เพราะว่าถ้าเราเดินผ่านผู้ใหญ่เราต้องก้มหัวด้วยค่ะ

อันนี้แบบสุดยอดมาก ใครเป็นคนสอนครับ นี่โอ้ยต้องปรบมือให้คุณแม่นะฮะ ใครเป็นคนสอน คุณแม่ค่ะ
สิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยดีแล้วทำไปเรื่อยนะคะและถ้าจะให้ดีกว่านี้อีกมากก็คือต้องร้องเพลง
ให้เคอรี่มาส่งได้บอให้ครบทุกคำโอเคไหม นะครับ โอเคค่ะ
นี่ เอาละครับฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาทนะครับ
น้องใบบัวจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้นะครับ ต้องการสองหมื่นครับ
ตัวช่วยมีทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายในเพลงที่สองนี้ใบบั

เอาละครับพร้อมนะครับใบบัว

เพลงที่สองครับเพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สองเพลงมาครับ
เป็นตาฮักปานนี้ให้เคอรี่มาส่งได้บ่ถึงสิ
ใส่นอ ยี่ห้อหยัง ปกติก็เป็น

ไว้เป็นสาวสไตล์กุลส
แต่มือนี้
อดใจบ่อยู่ได้มาเห็นผู้บ่าวรูปหล่อคือคักแท้นอ ติดต่อ
แน่

อายห้ามไว้กับบ่อยู่
เป็นตาฮักปานนี้
ให้เคอรี่มาส่งได้บ่
สื่อใจน้อง

เป็นตาสังเอาให้
ผู้สาวหลายลูกกะบอกวัน

สิฟ้าวทำคะแนน

อ้ายเว้าแบบเว้าอ้ายคนนี้หนูมัก

ใจมันเต้นบ่เป็นจังหวะ
ยามสบตากับอ้ายคนละ

คนนี้หนูมัก
อยากได้อยากได้
ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต